แบรนด์รังนกแท้เองเนี่ยเราคัดสรรนะคะคุณภาพเพราะฉะนั้นเราจะมีแบรนด์รังนกจึงมีเอกลักษณ์นะคะเฉพาะตัวซึ่งไม่เหมือนใคร
เวลาทานเนี่ยลูกค้าจะสัมผัสได้ถึงความกรุบนะคะแล้วก็ชิ้นยาวเต็มคำนะคะ
เพราะฉะนั้นก็เหมาะกับการที่เชฟแต่ละท่านเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพนี้มาทำเป็นเมนู
ภายในงานได้รับเกียรติจากเคนธีรเดช พรีเซนเตอร์แบรนด์รังนกแท้
มาร่วมสัมผัสประสบการณ์ใหม่ผ่านเมนูต่างๆ ที่แต่ละเมนูใส่ความพิถีพิถัน พลังความคิดสร้างสรรค์
เพื่อมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้แก่ผู้รับประทานได้สัมผัสถึงพลังแห่งความอ่อนเยาว์